ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อย
ปราบเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดจากสังคมไทยสักที
ให้เห็นจุดจบของคนที่ค้าของคนที่เสพ
ไปดูปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดกันหน่อย
ไปตรวจค้นรีสอร์ทหกจุดด้วยกันนี่เลย
สภาพเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหน่าตกใจค่ะ

ไปพบเยาวชนสิบสามคนแล้วก็พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า
รถจักรยานยนต์อุปกรณ์การเสพรถยนต์เนี่ยเพียบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เปิดปฏิบัติการยุทธการฟ้าแดดสงยาง
เข้าไปตรวจค้นรีสอร์ทหกแห่งในอำเภอยางตลาด
หลังจากที่สืบทราบมาว่ามีเยาวชนรวมกลุ่มกัน
สุมยาเสพติดภายในรีสอร์ทค่ะ
ผลจากการตรวจค้นสามารถจับกลุ่มเยาวชน สิบสาม คน
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าสิบหกเมตร

แล้วก็สามารถยึดรถจักรยานยนต์รถยนต์ไปตรวจสอบได้
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าตรวจค้น
พบว่าทั้งหมดกำลังตั้งวงเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดส่งที่สพยางตลาด

ให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็เสพ
นอกจากนี้ผลการตรวจปัสสาวะพบว่ามี แปด คนเนี่ย

โดยยุทธการฟ้าแดดสงยาง
เป็นแผนการปราบรามยาเสพติดในจังหวัดกาลสินนะคะ
เพื่อระดมกวาดล้างยาเสพติดให้หมดไปตามนโยบาย

แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจังนั่นเอง